ไปดูเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อช่วงตีสามคืนที่ผ่านมาที่พัทธลุงค่ะ
พ่อเอาปืนยิงลูกชายจนเสียชีวิตอยู่บนที่นอนเลยนะคะ
คือพ่อบอกว่าทนไม่ไหวลูกชายคนนี้ไม่เอาไหนเลยจริง
นิสัยไม่ดีเสพยาเสพติดจนสุดท้ายคือพ่อยิงเลยอะค่ะ
แล้วพ่อก็ไปมอบตัวกับตำรวจนะตำรวจบอกว่าก็เห็นใจพ่อพ่อมามอบตัวเอง
ก็เลยให้พ่อประกันตัวออกไปไปจัดการงานศพลูกชายให้เรียบร้อย
แล้วก็นำตัวพ่อมาดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
เมื่อตีสามที่ผ่านมาค่ะตำรวจสพเขาชัยสนพร้อมด้วยทีมแพทย์และกู้ภัย
ไปตรวจสอบที่บ้านหลังนี้ค่ะอยู่ในพื้นที่หมู่สองตำบลโคกม่วง
อำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงที่เกิดเหตุพบนายพงศักดิ์นามสมมุตินะคะ
อายุยี่สิบหกปีเสียชีวิตอยู่บนแคร่ไม้ภายในห้องโถงกลางบ้าน
สภาพศพคือถูกยิงด้วยปืนเก้ามมกระสุนเข้าไทยทอยหนึ่งนัด
ข้างศพมีหัวกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่หนึ่งหัวค่ะ
คนก่อเหตุคือพ่อของผู้เสียชีวิตนี่แหละค่ะคุณพ่อทวีศักดิ์นามสมมุตินะคะ
อายุสี่สิบห้า หลังเกิดเหตุตอนแรกเนี่ยหนีไปก่อนเอาปืนที่ก่อเหตุหนีไปด้วย
ย่าของผู้เสียชีวิตที่มาเห็นหลานถูกพ่อยิงตายเนี่ยนะ ย่าเป็นลมเลยนะคะ
ย่าตกใจเป็นลมหมดสติจนต้องส่งย่าไปโรงพยาบาลอะ
ญาติญาติบอกแบบนี้ค่ะคือก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายไปขอเงินย่า
จะเอาไปซื้อยาเสพติด ย่าไม่ให้ก็เลยทะเลาะกัน
พ่ออยู่บ้านห่างออกไปแค่ยี่สิบเมตรได้ยินทนไม่ไหว
เดินมาหาลูกแล้วเอาปืนยิงใส่เลยค่ะ

นั่งดูทีวีแล้วทีนี้ย่าพอมีเสียงดัง
พอหลังจากนั้นก็เหตุการณ์ก็คือไม่รู้ล่ะ

โอเคโอเคลง เดียว

ล่าสุดนะคะ พ่อก็มอบตัวกับตำรวจนะคะ
นำปืนที่ก่อเหตุไปด้วยไปมอบตัวกับพลตำรวจรีกฤษฎาแก้วจันดี
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงแล้วก็สารภาพว่า
เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ทนพฤติกรรมของลูกชายไม่ไหว
ติดยาเสพติดลักเล็กขโมยน้อย
สร้างความเดือดร้อนให้กับครอบครัวและชาวบ้านเป็นประจำ
และทุกครั้งที่ขอเงินย่าแล้วย่าไม่ให้ก็จะทำร้ายร่างกายย่า
ก่อนเกิดเหตุมีญาติมาบอกว่าลูกไปขโมยของในบ้าน
แต่ไม่ติดใจเอาความอะไรแล้วมูลค่าของมันไม่กี่ร้อยบาท
พ่อบอกว่าก็อยากจะเตือนลูกชายแหละเพราะว่าญาติมาบอกว่าเออเตือนลูกชายหน่อยนะ
พ่อก็เลยไปรอลูกชายกลับจากบ้านย่า
รออยู่ตั้งนานไม่กลับมาสักทีจนเที่ยงคืน
พ่อก็เลยเดินไปหาลูกชายที่บ้านย่าไปถามลูกว่าขโมยของบ้านญาติหรือเปล่า
เพราะญาติมาฟ้องพ่อให้พ่อมาเตือน
แต่ลูกชายก็นอนอยู่บนแคร่ไม่ยอมรับหันหลังให้เถียงพ่อ
จังหวะที่ลูกชายหันหลังให้นี่แหละค่ะครับพ่อบอกว่า
พ่อเห็นว่ามีปืนเก้ามมซุกอยู่ใต้หมอนที่ลูกชายหนุนอยู่
โมโหหยิบปืนยิงใส่ลูกเลยนัดหนึ่งอะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือลูกถูกยิงที่ไทยทอยไปนัดหนึ่งนะคะ
แล้วเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ
ตอนยิงเขาเขานอนหลับอะ เที่ยงเลย ผมไปเหยียบผมไปขึ้นบ้านเขา ซึ่งผมไปรู้ซึ่งมันลบมันโน่น เราก็ไม่อยากให้ลูกมาทำผมผมผมก็คิดว่าคุณน่าจะเข้า
แค้นใจเรื่องนี้มันทำไม่ขโมยของเขาทำไมถูกไหม ครับไม่ ทุกวันวันหนึ่ง

สองสามเรื่องเลยแต่ละวันใช่ไหม วันไปคือว่าเก็บ
ตำรวจก็ต้องนำตัวพ่อที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะไปชี้จุดเกิดเหตุ
เห็นใจด้วยแล้วก็ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นด้วย
แล้วพ่อเองก็มามอบตัวกับตำรวจเองด้วย
ทางตำรวจก็เลยอนุญาตให้ได้ประกันตัวออกไปก่อนนะคะ
ให้กลับไปประกอบพิธีทางศาสนาบำเพ็ญกุศลศพให้กับลูกชายก่อน
หลังจากนั้นก็มาดำเนินคดีตามขั้นตอน
จากการตรวจสอบประวัติของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
เคยถูกจับคดียาเสพติดมาแล้วสามครั้ง

เคยถูกจับคดีรักทรัพย์อีกหนึ่งครั้ง
พ้นโทษจากการคุมประพฤติจากทันทะสถาน
เปิดบ้านนาวงได้หนึ่งเดือน

แล้วก็ยังเนี่ยค่ะมาขโมยของบ้านญาติ
มาขอเงินย่าไปเสพยาเสพติด
มันก็น่าเศร้านะที่สุดท้ายแล้วมันต้องมันต้องจบลงด้วยวิธีการแบบนี้
อืมใช่ไงนะคะ